คุณผู้ชมคะที่เราเกริ่นกันไว้ตั้งแต่ช่วงเปิดรายการ
บอกแล้วว่าสภาพฟ้าฝนมันเป็นแบบนี้จะไปเดินทางท่องเที่ยวโดยเฉพาะ
กิจกรรมที่มันเป็นกิจกรรมทางน้ำต้องระวังให้มาก ใช่ค่ะ
ล่าสุดคุณผู้ชมน่าจะรู้ข่าวแล้วว่านักท่องเที่ยวนะคะ
ที่เป็นลูกครึ่งไทยเบลเยี่ยมศูนย์หายไปหลังจากพลัดตกเรือยางนะคะ
เนี่ยเขาไปล่องเรือยางแบบนี้มันเป็นลักษณะกิจกรรม adventure พอสมควรอา
และปรากฏว่านักท่องเที่ยวรายนี้ที่ชื่อว่านายนิโคลัสนะคะ
ก็หายไปค่ะ แล้วนี่คือภาพสุดท้ายที่เรสคิวของบริษัทล่องแพยางบันทึกเอาไว้นะคะ
นักท่องเที่ยวรายนี้นายนิโคลัสอายุ สามสิบ ปีค่ะ
คือเขาไปกับเพื่อนไปลงเรือยางร่องแก่งในแม่น้ำแม่แตง
คือมันเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงบ่ายเมื่อวานนี้นะแล้วตรงนั้นน่ะ
จุดที่เรือยางมันแล่นผ่านมันก็จะมีโขดหินที่มีน้ำเชี่ยว
เรือก็เลยไปชนเข้ากับโขดหินค่ะสุดท้ายเรือพลิกนะคะ
แล้วตัวนายนิโคลัสเนี่ยเห็นไหมคะเขาพลัดตกน้ำตอนแรกยังอยู่ตรงท้ายๆเรือยาง ค่ะ
แล้วถูกกระแสน้ำเนี่ยพัดร่างไปในขณะที่ตัวเขาเองก็ยังคงสวมใส่อุปกรณ์กู้ชีพ
ไม่ว่าจะเป็นเสื้อชูชีพแล้วก็ยังมีหมวกนิรภัยเป็นหมวกเซฟตี้อยู่แบบนี้
ซึ่งก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้หลายคนคาดกันแล้วก็ได้แต่ภาวนาว่าเขาจะยังปลอดภัย
ณเวลานี้นะคะ คือยังไม่ได้พบตัวเขาค่ะ
แต่เจ้าหน้าที่เนี่ยหลังเกิดเหตุก็ระดมกำลังในการค้นหาอยู่ตลอด
อุปสรรคเยอะเลยฝนก็ตกกระแสน้ำก็เชี่ยวค่ะ
ปรับวิธีการค้นหาหลายรูปแบบเลยนะคะเนี่ยค้นหากันจนถึงกำข้างกำคืน
เชือกขึงเอาไว้ทั้งสองฝั่งโรยตัวบ้างเจ้าหน้าที่นะคะ
เพื่อที่จะไปงมใต้น้ำใกล้จุดเกิดเหตุเพราะอะไร
เพราะมีการคาดการณ์กันว่าเป็นไปได้ที่ตัวเขาอาจจะไปติดอยู่ตรงใต้โขดหินก็ได้
เพราะเขาใส่เสื้อชูชีพอยู่ฉะนั้นเนี่ยเขาอาจจะยังรอดนะคะ
แนวทางการค้นหาเนี่ยก็มีการแบ่งทีมออกเป็นถึงสามชุดเลย
ค้นหาทั้งทางบกเองก็ปูพรมเดินเท้าริมฝั่งไปเลยค่ะตามต้นไม้ตามกอไม้
แล้วก็ยังมีชุดค้นหากลางน้ำด้วยนะอย่างที่บอกว่า
คือเจ้าหน้าที่ไปค้นหาตามโขดหินก้อนหินแล้วก็ไอ้ตรงแก่งน้ำวนนั่นแหละค่ะ
แล้วยังมีชุดค้นหาทางเรือก็ล่องเรือค้นหาตามลำน้ำไปเรื่อยๆเพราะเขาอาจจะถูกพัดไปติดอยู่บริเวณใดบริเวณหนึ่ง
แต่อย่างที่บอกมันอุปสรรคเยอะจริงๆ คุณผู้ชมก็เห็นแล้วว่าภาพกระแสน้ำเนี่ย
มันเชี่ยวจริงๆนะคะพี่ปอมันเชี่ยวกรากเลยอะ ค่ะ
ปริมาณน้ำเนี่ยก็เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยด้วยนะคะ
ฝนก็ตกหนักยากต่อการค้นหาตามโขดหินด้วย
คือเขามาติดตามข่าวเนี่ยค่ะคุณลุงที่เราเห็นภาพก่อนหน้านี้นั่งไหว้
ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เจอหลานเนี่ยนะคะ
ล่าสุดนี้คือพาภรรยาของนายนิโคลัสมาติดตามการค้นหาด้วย
แล้วก็บอกว่านิโคลัสก็เป็นลูกของน้องสาวของตัวเองเกิดที่เบลเยี่ยม

เขาพาเพื่อนชาวเบนเยียลสามคนมาเที่ยวเชียงใหม่ตั้งแต่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน
พักโรงแรมย่านนิมมานเหมินค่ะ
ทันทีที่ลุงรู้ข่าวช่วงเย็นวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม

คุณลุงก็รีบมาติดตามเลยนะคะว่าโหหลานเนี่ยไปประสบอุบัติเหตุพลัดตกเรือยาง

ใช่ค่ะแต่คุณผู้ชมคะก็อันนี้ก็ให้ดูอีกทีนึง
เป็นภาพจังหวะตอนน่าจะเป็นภาพจังหวะสุดท้ายแล้วแหละ
ที่เขาหล่นจากไอ้ตัวแพร่เรือยางเนี่ยนะคะ
ล่าสุดเอาจริงวันนี้ก็เข้าวันที่สามแล้วนะ

ทางฝ่ายปกครองอำเภอแม่แตงแล้วก็กู้ภัยเอง
มีการจัดตั้งศูนย์บัญชาการผู้ประสบเหตุ
เพื่อเป็นศูนย์รวมพลแล้วก็สั่งการค้นหาตัวนายนิโคลัสค่ะ
ผู้อำนวยการศูนย์ก็บอกแบบนี้ว่าวันนี้มีการปรับกำลังเป็นสามชุด
แบ่งการค้นหาออกเป็นแปดจุดด้วยกัน
ระยะทางเนี่ยรวมกว่า สิบหกจุดห้า กิโลเมตร
คาดว่าร่างผู้สูญหายน่าจะติดอยู่ในโพรงโขดหินนั่นแหละ
เจ้าหน้าที่ก็มีการระดมกำลังทุกภาคส่วนเพื่อค้นหาต่อ
อย่างที่บอกไม่ได้หยุดเลยนะคะเจ้าหน้าที่ของเรา

โดยเจ้าหน้าที่ส่วนมากก็เริ่มที่จะอ่อนกำลังแรงแล้วล่ะค่ะ
แล้วเมื่อคืนฝนมันตกหนักเข้ามาอีก
น้ำในลำน้ำแม่แตงอะโอ้โหมันก็เพิ่มสูงขึ้นมาอีกสิบเซนติเมตร ค่ะ
แล้วน้ำตอนนี้ความลึกนะคะอยู่ที่เมตรหกสิบ
สีก็ขุ่นแดงการค้นหาก็เป็นไปอย่างยากลำบาก
ต้องไปอาศัยกัปตันและผู้ประกอบการที่มีความชำนาญ

ส่วนเรื่องของการท่องเที่ยวล่องแก่งค่ะทางอำเภอเนี่ยสั่งยุติหมดเลยนะคะ
แล้วก็มีการเรียกผู้ประกอบการทั้งหมดมาพูดคุยวางแนวทาง
หามาตรการเรื่องของความปลอดภัยในการดูแลนักท่องเที่ยว
ทีนี้คุณผู้ชมมันก็จะมีเหมือนกับเป็นคล้ายกับตันเรือเจ้าหน้าที่
เขามีการออกมาก่อนหน้านี้มาให้ข้อมูลว่า
ตัวทางด้านนายนิโคลัสเนี่ย เขาเหมือนกับไม่ได้จับเชือกที่เจ้าหน้าที่อะ
โยนไปให้ตอนนั้น
เหมือนจะมีสักประมาณสองจังหวะด้วยซ้ำ
ที่เจ้าหน้าที่พยายามโยนเชือกไปให้เจ้าตัวจับแต่ไม่ได้จับ
อันนี้หลายคนกำลังสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แต่ทีนี้เราก็เลยมีการติดต่อประสานงานถามไปยังเจ้าหน้าที่นะคะ
ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยให้ข้อมูลมาแบบนี้ว่าเป็นไปได้นะคะ
ว่าจังหวะนั้นตัวนายนิโคลัสเองอาจจะเกิดอาการตกใจ
แล้วอาจจะทำให้เขาทำอะไรไม่ถูกก็เป็นได้ อ้อ ๆ
คงไม่ได้อยากจะปล่อยให้ตัวเองลอยไป ตามน้ำแบบนั้นหรอกนะคะใช่ ค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมคะทางด้านของ ลุงผู้สูญหายอย่างที่บอก
ตัวเขาเดินทางมาติดตามการค้นหาตั้งแต่เช้านะคะ
แล้วตัวแม่ของนายนิโคลัสเองชื่อว่านางมนสิริปินตาอายุ หกสิบสี่ ปี
เป็นคนไทยนะคะเดินทางถึงเมืองไทยแล้วด้วย
ในช่วงเช้าของวันนี้ตั้งแต่แปดโมง
แล้วก็มีการเดินทางนะคะมาถึงเชียงใหม่ในช่วงบ่าย
โดยตัวคุณลุงเองบอกว่าตัวลุงนี่แหละแล้วก็ผู้นำหมู่บ้าน
จะมีการประกอบพิธีทางศาสนาด้วย
จะนำพระสงฆ์มาขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เปิดทางให้เจอร่างของหลานชายโดยเร็วที่สุด
และคนในครอบครัวยังคงมีความหวังว่าจะเจอร่างของนายนิโคลัสค่ะ ค่ะ
ก็ขอให้เจอนะคะเพราะว่าเอาจริงตอนนี้
สิ่งที่เราเห็นคือเขายังคงมีอุปกรณ์ safety อยู่กับตัว ค่ะ
อาจจะติดอยู่ตรงไหนสักแห่งหนึ่ง อืม